เพราะอีกสักครู่เราจะเปิดคลิปวีดีโอให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
หลายคนในโลกโซเชียลเขาแชร์คลิปนี้แล้วก็ถามต่อว่า
ได้ดูกันหรือยังนี่มันเรื่องจริง
หรือว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในหนัง
หรือบางคนบอกว่าโอ้โหยิ่งกว่าหนังซะอีกนะครับ
เพราะว่าเป็นการไล่ล่าคนร้ายแบบดุเดือดพอสมควร
ของตำรวจนายหนึ่งที่เขาติดกล้องไว้บนหมวกของตำรวจนี่แหละครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมได้เห็นได้ดูกันนะฮะ

ของสิบตำรวจตรีเสกสรรภูเขียวอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ตำรวจภูธรบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับระหว่างตามสกัดจับคนร้ายขับ
รถแหกด่านตรวจบริเวณหน้าวัดสะพานช้างอำเภอบ้านหม้อจังหวัดสระบุรี จนตอนนี้ถือว่ามียอดวิวทะลุหลักล้านกันไปแล้ว คนได้ดูบอกโอ้โห
นึกว่าดูหนังซะอีกนะครับแล้วเป็นกล้องแบบติดหมวกแบบนี้
ก็เลยจะเห็นภาพแบบเหมือนสดร้อน
เราเข้าไปอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้นด้วยนะครับ

ก็ไปตามไปเจอนะฮะสิบตำรวจตรีเสกสรรภูเขียวท่านนี้
ซึ่งกำลังปฏิบัติงานอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรบ้านหมอนะครับ
ได้สอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าโอ้โหคุณพี่
นี่มันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะฮะคลิปอย่างที่เห็นนี้นะครับ
ไล่ล่าคนร้ายอย่างที่เห็นกันนั้นทราบดีนะว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะคนร้ายเขามีอาวุธปืนด้วย
แต่ตัวเองซึ่งเป็นตำรวจก็ถือว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราช
ก็ทำหน้าที่สุดความสามารถนะครับ
อีกทั้งผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีจึงทำอย่างเต็มที่
เพื่อจับคนร้ายให้ได้นะครับ
ฟังเสียงฮีโร่ตำรวจท่านนี้หน่อยฮะ
มีการฝึกฝนแล้วก็ทักษะในการใช้อาวุธปืน

ฝึกการใช้การการเล็งกันเนี่ยครับ
โอ้โหนี่แหละฮะชมหน้าตำรวจสุดหล่อนะฮะ
เพราะว่าในโลกโซเชียลเขาเผยเขาบอกวันนี้
เห็นกันหรือยังตำรวจสุดหล่อ
หล่อจริงนะฮะหล่อทั้งหน้าหล่อทั้งใจนะฮะหล่อทั้งความกล้าด้วยนะครับ
แล้วก็ทางด้านของสิบตำรวจตรีเสกสรรบอกว่า
กล้องติดหมวกนั้นเป็นประโยชน์นะ

ก็ใช้เงินส่วนตัวในการซื้อมาจากตลาดราคา สี่พัน บาท
ติดได้ประมาณ สอง เดือน เหตุผลที่ซื้อมาติด

มักจะเป็นที่กล่าวหาของประชาชน

ตัดสินใจซื้อมาเพื่อบันทึกขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ส่วนเมื่อสักครู่นี้พันธบรวจเอกอดีศักดิ์ดีมาก
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านหมอ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเจ้านายของสิบตำรวจตรีเสกสรร
บอกว่าจากการปฏิบัติงานในครั้งนี้
ได้เห็นถึงความตั้งใจในการทำงานของลูกน้อง
ล่าสุดก็ได้เรียนต่อกรมตำรวจแล้วให้รับทราบเรื่องราวทั้งหมด
เพื่อจะได้มีการปรับยศเพื่อเป็นกำลังใจในเร็วนี้
นี่ถือว่าเสี่ยงชีวิตนะเราอาจจะเห็นคลิป
อาจจะคิดว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องเหมือนในหนังนะครับ
แต่จริงแล้วตำรวจนายนี้ก็ถือว่าเสี่ยงชีวิต
เพราะว่าคนร้ายนั้นมีอาวุธด้วยนะครับ
จากคลิปนี้ก็ทำให้เราได้เห็นการทำงานของตำรวจนะคะว่า

และที่สำคัญเรื่องของความคิดในการที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน
ช่วยเหลือประชาชนหรือว่าปฏิบัติภารกิจนั่น

เพราะว่าเวลาเจอเหตุการณ์อะไรก็ตาม
นึกถึงอะไรไม่ออกนึกถึงหนึ่งเก้าหนึ่งนึกถึงตำรวจ

ให้เห็นภาพเห็นคลิปกันแบบชัดเลย

คุณฝุ่นตลบอบอวนไปหมดนะ
ชื่นชมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตำรวจท่านนี้ด้วยนะครับ